บางทีก็มีวิธีการติดสติ๊กเกอร์บอกรัก
ถูกเพราะว่าตอนเด็กนิยมกัน

แปลว่าฮอตที่สุดไม่ว่าจะเป็นนุ่มหล่อเป็นสาวสวยนะต้องมาวัดกันที่จำนวนหัวใจ

เพราะว่าอย่างนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนฝูงคนชอบเขาติดให้กัน
เขาแปะให้คุณครูคุณครูก็ต้องได้สติ๊กเกอร์หัวใจเหมือนกัน

ว่าใครได้สติ๊กเกอร์หัวใจเยอะที่สุด

ที่ยืนสวยอยู่ข้างหลังดอกหัวใจแปะเต็มหน้านั่นแหละค่ะ

ใช่แล้วค่ะคุณคะดูสิคะ

อนูของร่างกายถูกแปะสติ๊กเกอร์หัวใจ
บ่งบอกถึงว่าหนูรักคุณครูนะคะ ครับ
จากโรงเรียนเทพปัญญาจังหวัดอุดรธานี
คือเขาจัดกิจกรรมวันวาเลนไทยประจำปีภายในโรงเรียนค่ะ

จะต้องให้เด็กนี้นะคะมาแปะสติ๊กเกอร์รูปหัวใจให้กับคุณครู
นี่คุณครูผู้ชายก็มีคุณครูผู้หญิงก็มา
คุณครูเหลือแต่ฟันนะคะที่ว่าง ครับ
เป็นการแสดงความรักต่อกันนะคะ
กติกาก็คือว่าคุณครูท่านไหนได้สติ๊กเกอร์จากนักเรียนเยอะที่สุด
ก็จะเป็นมิสวาเลนไทยประจำปีไปเลยจ้า

นี่แหละ เต็มหน้าเต็มตาเต็มตัวไปหมดเลย
ถูกต้องเลยนะคะคุณครูสาวสวยรายนี้ก็โดนเด็ก
ไปหมดเลย ทุกอนูจริงๆนะ แหมเว้นปากให้คุณครูได้พูดบ้างเล็กน้อยเนี่ยนะคะ ครับ อืม ครับ
เรียกว่าติดกันศีรษะจะหลดปลายเท้า
ดูเหมือนว่าครูผู้ชายก็จะเป็นสุดฮอตยอดนิยมเหมือนกันนะ
ติดแบบนี้ก็แสดงว่าหนูรักคุณครูมากเลยทีเดียว

คุณดิฉันบอกแล้วว่าคุณครูว่างแค่ฟัน

แล้วนี่ช่วยแกะให้ครูด้วยแกะเสร็จโอ้โหขนหลุดติด
อืม โอ้ยนะ
อยากจะคุยกับคุณครูทุกท่านเลยที่ได้รับการแปะแบบนี้ว่า

แล้วอาบน้ำเนี่ยมันเหนียวไหม

ทำไมต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ด้วย

ปีหน้านะ ปีหน้าดิฉันซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะคุณเลย

มันสติ๊กเกอร์หัวใจเอาไว้แปะ
ไอ้พวกอย่างนั้นเขาเรียกว่าสก๊อตเทป

เอามาทำอย่างนี้เป็นม้วนอะ